ไปดูเรื่องนี้ที่จังหวัดนนทบุรีเป็นเรื่องสามีภรรยาแต่ว่าโหดเหลือเกิน
คุณนัทพงศ์ค่ะสามีเนี่ยเมาทะเลาะกับภรรยา
ภรรยาเสียชีวิตนะคะพอสามีก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไปทันที
นี่เป็นภาพเหตุการณ์กรณีที่มีผู้ไปพบศพนางสาวสรารัตน์หรือว่าคุณกวางค่ะ
ในห้องนอนชั้นสองที่บ้านบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
สภาพศพคือนอนตะแคงหน้าคว่ำกับที่นอนแล้วเลือดไหลออกจากศีรษะ
ในห้องมีร่องรอยการต่อสู้แล้วมีคราบเลือดที่ผนังห้องด้วย
แล้วใกล้กันก็พบค้อนนะคะเปื้อนเลือดตกอยู่ที่พื้น
ว่านี่แหละค่ะเป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
ตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุนะคะคือนายไพโรธอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นสามีของผู้ตาย
ตามรายงานเนี่ยบอกว่าก่อเหตุแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะ ตรงที่นอนเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่ามีคราบเลือดติดตามฝาผนังเสื้อผ้าห้องข้าง
ลักษณะมีเศษของเก่าที่ใช้แล้วอยู่เต็มห้องเลยค่ะ
เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันบอกว่าเมื่อวานเนี่ยที่บ้านเขานี่
ชั้นสองเนี่ยบันไดพังเขาต้องเอาเอาไม้มาพาดไว้แบบนี้นะ คะ ฮะ
เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันบอกว่าเมื่อวานที่บ้านเขามีการกินเลี้ยงและเปิดเพลงเสียงดัง
ก็เลยไม่ไม่รู้ว่ามีการทะเลาะกันหรือเปล่านะคะ
พี่สาวของนายไพโรธเนี่ยมาเรียก ผู้ตายคือมาเรียกน้องสะพ้ายหน้าบ้าน
เพราะว่าแมวร้องเสียงดังแล้วไม่มีเสียงตอบรับก็เลยได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้นะคะ
แต่ปกติแล้วเธอบอกว่าปกติสามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันบ่อย
เมาหนักก็จะทุบตีกันแต่ครั้งนี้ไม่รู้จริงว่าเกิดจากอะไร

ส่วนพี่สาวของผู้ก่อเหตุค่ะนางหนูคำ
นางหนูคำนี่เป็นคนแรกที่พบศพด้วย
เธอเล่าบอกว่าเมื่อวานนี้ไปหน้าบ้านน้องชาย
แล้วได้ยินเสียงแมวร้องดังมากเลย
เธอก็เลยเรียกน้องสะพ้ายแต่ว่าไม่มีเสียงตอบรับก็เลยเข้าไป
ก็พบว่าน้องสะพ้ายเสียชีวิตแล้วก็เพิ่งมาเอกใจว่า
เอาตอนแปดโมงเช้าเนี่ยน้องชายมาขอกุญแจมอเตอร์ไซค์ไป
ปกติก็จะยืมไปซื้อของแต่ครั้งนี้ไปแล้วไม่กลับมาเลย
ก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันนะคะเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่แค่สองอาทิตย์
บอกว่าน้องสะพ้ายเนี่ยเป็นคนดีก็เสียใจ
ไม่คิดว่าน้องชายจะโหดร้ายขนาดนี้อยากจะให้น้องมามอบตัวค่ะ
แมวมันร้องไงแล้วแมวมันร้องง้าวก็เดินขึ้นไป
ไม่ใช่เดินต้องคานขึ้นไปเห็นไหมสภาพบันได
คานขึ้นไปเลยพอไปถึงปุ๊บแม่มันพอยืนก็ได้แม่

เดินอยู่ในห้องอะเหมือนกับจงกลมเลยอะ
นะจะลงยังไงวะเนี่ยเดินอยู่นั่นบ่นกับตัวเอง
บอกให้มามอบตัวเถอะหนักจะได้เป็นเบาไง
ตัวเองทำผิดตัวเองต้องมารับกรรมสิ
ตำรวจตอนนี้ก็รวบรวมหลักฐานขอสารออกหมาย
จับนายไพโรธข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ